ค่ะรวมไปถึงการนำเสนอเรื่องราวดีๆความทรงจำดีๆนะคะ
เพื่อนนักแสดงนะคะมีต่อคุณแตงโมนิดา
ถ้าถามถึงว่าโอ้โหใครหลายคนก็บอกว่า
โอ้โหแตงโมนี่เป็นคนดีคนน่ารักนะคะ
วิรกรรมอย่างหนึ่งที่ทุกคนพูดเหมือนกันคือความแสบสนของเธอค่ะ
จริงเนี่ยแตงโมเขาเป็นคนชอบขี้แกล้งขี้หยอกนะคะ
มีเรื่องราวแบบนี้มาเล่าสู่กันฟังตลอดเลยค่ะ
โดยล่าสุดนะคะหนึ่งในพระเอกคนสนิทนะคะคุณเอสกันตะพงค่ะ
ได้นำภาพแล้วก็ของขวัญที่เคยได้จากแตงโมมาให้ค่ะ
พร้อมโพสต์เล่าความทรงจำแบบนี้เลยนะคะ
ถ้ามีใครถามผมว่าพี่โมเป็นคนแบบไหน
แกล้งนะคะแต่โคตรจริงใจ
และถ้าคุณเป็นเพื่อนเขาแล้วเขาก็จะใส่ใจในรายละเอียดของคุณ

คือทาข้อศอกอะนะก็แซวบอกว่าเอ๊ะนะข้อศอกข้อศอกดำหรือเปล่าค่ะ
นี่คือความห่วงใยที่แอบกวนกันไว้ก่อนค่ะ
และที่ลืมไม่ได้ค่ะคือแตงโมเนี่ยเคยซื้อของขวัญมาให้จากเกาหลีนะคะ
กลับจากถึงเมืองไทยตอนตีหนึ่งปรากฏว่าตีสองมากดกริ่งหน้าบ้านเลย
คือเอสยังงงอะแบบว่าพี่โมมาขนาดนั้นเลยเหรอ
ฟังเหตุการณ์ที่คุณเอสกันตะพงศ์เปิดใจกับเราเมื่อช่วงสายที่ผ่านมา

พี่โมเนี่ยเขาเป็นคนที่เขารักใครเขาเพื่อนเขาเขาทุ่มสุดตัวครับ
วิดีโอคอลล่าสุดคือผมได้โชว์คุณลูกสาว ให้พี่โมดู
แล้วก็พี่โมความจริงพี่โมไม่ได้ไม่ได้จะกำลังจะโชว์พี่เบิร์ตนะ
แต่ผมเห็นแวบว่าเอ๊ะใครอะพี่โมพี่โมอยู่กับใครอะอะไรอย่างเงี้ยฮะ
คืออย่างน้อยยังดีใจที่ได้คุยวีดีโอคอลกับพี่โม
เพราะว่าความจริงพี่โมเขาก็อยากจะมาหาวาเลนติน่า
วิดีโอคอลเป็นการที่ได้เห็นหน้าพี่โมเป็นครั้งสุดท้าย
ผมเชื่อว่ารับรู้กันมากขึ้นแล้วถึงความ ความเป็นคนมีน้ำใจ
ความจริงใจความน่ารักของพี่โบอย่างเงี้ยครับ
เล่าให้ฟังนะคะคือว่าวีดีโอคอลครั้งสุดท้ายคือ
อยากอวดลูกคือแตงโมเขาชอบเด็กมากนะคุณผู้ชม

จริงนะคะแล้วก็มีเรื่องเล่านิดนึงนะคะ

คือในวันที่ทราบว่าคุณแตงโมเนี่ยเสียชีวิตไปนะคะ
ปรากฏว่าตอนที่นั่งสวดมนต์ให้อยู่นั้น
เขานับถือพุทธนะคะปรากฏว่ามีนกตัวหนึ่งบินโฉบมาที่หน้าต่าง
ไม่ได้เกาะด้วยนะก็คือด้วยความสงสัยนะคะ
แล้วก็อาจจะเป็นความแบบผูกพันค่ะ
เพราะคุณเอสเล่าให้ฟังว่าแตงโมเนี่ยคือเขามีรอยสักเป็นรูปนก
นะคะแล้วก็วันถัดมามีเรื่องเล่าอีก ก็คือคุณเอสอยู่บนบ้านนะคะ อะไรอีก
แต่ปรากฏว่าคือด้านล่างอะไฟมันดับ ซึ่งมันเป็นลักษณะเดียวกันคือ
เนื่องจากเจอคุณเอสคุณเอสเขาผู้จัดการคือพี่เอสุภาชัย
พี่เอสุปชัยอันนี้เป็นความเชื่อนะคะเล่าสู่กันฟัง
พี่เอบอกว่าที่บ้านพี่เอเนี่ยมีคนอยู่ด้วยกันหลายคนเนาะ
แต่งหน้าผู้จัดการก็ประมาณ เจ็ดแปด คนค่ะ
เป็นความเชื่อค่ะว่าน้องแตงโมมาหา
ถ้าใครเคยดูภาพพี่เอหน้าบ้านมันจะมีแบบชิงชาที่นั่งเล่นนะคะ
คือก็อยู่ดีก็คือแบบโยกไปโยกมาไม่มีลมเลยอะไรอย่างนี้ค่ะ
แล้วก็ล่าสุดก็คือไฟดับตอนประมาณหกโมงเย็น

คือเขาบอกว่าคุณโมเนี่ยตอนมีชีวิตอยู่นะชอบเล่นเปิดไฟปิดไฟ

อันนี้ก็นะคะคุณผู้ชมเป็นความเชื่อส่วนบุคคลย้ำกันอีกครั้งหนึ่งนะคะ